อีกหนึ่งเรื่องเอาใจช่วยหมาตาบอดกันหน่อย

ตกอยู่สองวันอดข้าวอดน้

ตาก็บอดแล้วจะออกไปยังไงล่ะ

สองหมู่ห้าตำบลสำนักบกอำเภอเมือง

ได้พยายามช่วยกันหลอกล่อสุนัข

ชื่อว่าเจ้ากาฟิลตาบอดสองข้างเลย

หมู่บ้านกำลังก่อสร้างอยู่

แล้วด้วยความที่หมามันตาบอดมันก็พัดตกลงไป
แล้วก็ยังไม่เสร็จด้วยพยายามช่วยกันอยู่นานสองนานก็ช่วยไม่ได้
สุดท้ายต้องแจ้งกู้ภัยไตรคุณธรรมไปช่วย
ซึ่งก็ยังช่วยลำบากเพราะว่าในท่อมันมีหลายช่อง
มันเดินช่องนั้นไปโผล่ช่องนี้เดินตรงนั้นไปโผล่ตรงนี้อะไรมันก็ไม่อยู่นิ่งกันนะครับ
ทางด้านของนางบางศรีแก้วกรึงกรม
ต้องช่วยเอาข้าวผสมกับปลากระป๋องไปล่อให้เจ้ากาฟิลมันออกมากิน
พอมันเห็นก็ได้ผลด้วยความที่มันหิว

เพราะว่ามันตกท่อไปสองวันแล้วนะฮะ
เอาปลากระป๋องลอกกินไปหมดสองกระป๋องสุดท้ายจับขึ้นมาได้ครับนี่นะฮะ
สอบถามทางด้านของนางบางศรีเขาบอกว่าเห็นยามาบอกว่ามีสุนัขติดอยู่ในท่อ
ก็เลยไปตรวจสอบดูปรากฏว่ามันตาบอดก็เลยพยายามช่วยกัน
แต่ว่าช่วยไม่ได้ก็ต้องเรียกกู้ภัยไปช่วยนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าตกท่อเมื่อไหร่ทำไมถึงตกก็ไม่ทราบเหมือนกัน

แล้วมันอยู่ในหมู่บ้านวิ่งไปวิ่งมาตามกลิ่นอาหารสุดท้ายมันก็ตกลงไปแบบนี้แหละครับ

ปลอดภัยช่วยได้นะครับ